คุณผู้ชมยังมีควันหลงเรื่องของสงกรานนะครับ

แต่ว่าก็มีคนเขาไปถ่ายคลิปหนึ่งมาฟ้องโซเชียล
ที่อุบลเนี่ยมีกลุ่มวัยรุ่นก็นั่งท้ายกระบาดกันไป
พอไปเห็นผู้หญิงกรูลงมาจากรถ

คนถ่ายคลิปนี้ไปโพสต์แล้วก็ไปฟ้องในโซเชียลครับเนี่ยฮะโอ้โห
โห นะเป็นภาพที่ถูกแชร์กันในโซเชียลครับ อุจาดมาก
เล่นน้ำสงกรานกันแบบเลยเถิดเกินไปหน่อยครับเกิน
พอดีผู้หญิงคนนี้เขาซ้อนท้ายรถมอเตอร์ไซค์มา
กำลังจอดติดไฟแดงจู่จู่กลุ่มวัยรุ่นเนี่ย
เขานั่งท้ายกระบะมาเอาเห็นผู้หญิงมานี่ลงไปเลยครับเนี่ย
จูบทั้งหอมลวนลามดึงคอเข้าไปหอมแก้ม
แถมยังรูปคำที่ก้นเขาอีกนี่ดูมือสินะฮะ
จนเป็นที่วิภาควิจารณ์อย่างหนักถึงความไม่เหมาะสมนะครับนะฮะ
ที่อุบลเนี่ยเขามีการจัดงานสงกรานสี่แผ่นดินไทยลาวกัมพูชาเวียดนาม
ปิดสะพานรัตนโกศิลป์สองร้อยปีรวมทั้งถนนดอกไม้และสายน้ำ
นำดอกไม้มาประดับตกแต่งพร้อมติดตั้งท่อน้ำที่สูบจากลำน้ำมูล
ทำเป็นซุ้มน้ำตลอดความยาวของถนนให้ประชาชนกับนักท่องเที่ยวเล่นน้ำกัน
เมื่อวานก็มีกลุ่มวัยรุ่นไปเยอะแล้วเมาไงเมาสุรานะ
แล้วก็มีการก่อเรื่องทะเลาะตบตีต่อยกันทั้งวันนะฮะเมื่อวานที่อุบลก็ต้องฝากให้กับเจ้าหน้าที่ไปควบคุมด้วย